ประสบกนิกรก็ยังมุ่งมั่นต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
เช่นเดียวกับชาวมงค์ที่เดินทางมาจากแม่ฮ่องศรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงพัฒนาหมู่บ้านให้อยู่ดีกินดีตามจนทุกวันนี้นะคะ
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ
ค่ะแม้ว่าวันนี้สภาพอากาศที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะจะเจอทั้งฝนตกในช่วงเช้าแล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวในช่วงบ่ายค่ะ
แต่ก็ไม่ทำให้ความตั้งใจของประสบกนิกรชาวไทยที่มุ่งมั่นมารอต่อแถวเพื่อจะรอขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังลด ลดน้อยลงไปค่ะ
ประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศยังคงหลั่งไหลเดินทางมาต่อแถว
เพื่อขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ในพระบรมมหาราชวังอย่างไม่ขาดสายแม้ว่าช่วงเช้าจะมีฝนตกลงมา
ทำให้ช่วงบ่ายอากาศร้อนอบอ้าวแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจย่อท้อ
แม้หลายคนจะรอเข้าคิวมาแล้วกว่าห้าชั่วโมงก็ตามค่ะ ตั้งใจไว้นานแล้ว
เพิ่งจะมีโอกาสครับผม มาตั้งแต่สามโมงครับสามโมงเช้าครับ รู้สึกว่าสู้ๆครับรู้สึกว่าดีครับก็ว่ามันได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นอกจากนี้ค่ะได้มีชนเผ่ามง
จากจังหวัดแม่ห้องศรที่รวมกลุ่มกันมาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ครั้งหนึ่งในหลวงราชการที่เก้าเคยเสด็จเยี่ยม
และพัฒนาให้หมู่บ้านของชาวมงค์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ในหลวงก็เคย ขึ้นไปพัฒนาแล้วก็เคยสร้าง อ่างเก็บน้ำให้แก่
หมู่บ้านห้วยมะเขือส้มของเรานะครับ แล้วก็เราก็ จะได้มาดูในหลวง
เป็นครั้งสุดท้ายรู้สึกว่าเสียใจแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลแล้ว
แล้วก็ ขณะที่กลุ่มจิตอาสานะคะก็ยังคงทำหน้าที่บริการประชาชนในท้องสนามหลวงอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาที่ใช้เวลาว่างจากการเรียน
มาร่วมทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
อย่างผมนี่ทำประชาสัมพันธ์ครับ
มันก็จะมีหลากหลายหน้าที่แล้วแต่ช่วงเวลาครับ
ก็จะหาห้องน้ำแล้วก็เรื่องต่อต่อแถวว่าตรงไหนเป็นจุด
ที่เป็นปลายแถวที่เขาจะต้องไปต่ออะไรอย่างนี้ครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็อยากจะมาทำด้วยแล้วก็ มันก็เป็นเหมือนหน้าที่อะไรอย่างนี้ครับ
ตั้งแต่ดัดบัตรคิววันแรก ตัดบัตรมาตลอด
แล้วทีหลังนี่ก็ แล้วก็พอตัดบัตรคิวเสร็จ
เขาบอกว่าบัตรคิวตัดด้วยเครื่องเมื่อก่อนตัดด้วยมือ
แต่ถ้าตัดด้วยเครื่องก็ได้แต่เลาะริม ไม่ต้องตัดตัดแผ่นใหญ่ๆ
กลับบ้านบางทีก็ไม่ได้กลับไปนอนที่เขาให้จัดให้พัก
สึกว่าเราทำเพื่อพระองค์ถ้าพระองค์ท่านยังอยู่
ก็คิดถึงแล้วก็รักรักมาก
ป้าก็ได้เงินที่เขาช่วยห้าร้อยก็จากพ่อ พิการก็จากพ่อ
จะจะมีการจัดระบบอาสาสมัครใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ
โดยอาสาสมัครที่ต้องการจะมาร่วมทำความดี
จะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมาร่วมลงทะเบียนสมัครด้วย
ตนเองที่ห้องประชุมศรีบูรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โดยบัตรอาสาสมัครค่ะจะมีบาร์โค้ดแสดง
เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบด้านความปลอดภัย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาหลายด้าน
ทั้งการควบคุมจำนวนอาสาสมัคร
แล้วก็มีกลุ่มที่ไม่หวังดีแฝงตัวมาร่วมเป็นจิตอาสาค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะทางศูนย์จะมีการจัดระเบียบรถมอเตอร์ไซค์ฟรี
ให้วิ่งรับส่งประชาชนตามจุดที่กำหนด
ขณะเดียวกันค่ะกลุ่มจิตอาสาประเภทแยกขยะ
ที่เป็น ที่เป็นความต้องการมีความต้องการมากของศูนย์นะคะ
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่
ซึ่งปัญหาที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะก็คือปัญหาขยะ
ซึ่งมีมากหลายสิบตันในแต่ละวันค่ะ
ขณะที่ทางผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะก็ยังยืนยันว่า

แต่ว่าความดูแลในการดูแลความในการอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนนะคะก็จะดูแลอย่างเต็มที่
โดยในวันนี้ค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้นำร่ม สามพัน คันมาร่วมแจกให้กับประชาชนค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ